แบบเอื่อยแต่ก็เข้ามาเต็มที่

โอเคนะเอาล่ะคุณผู้ชมครับมาเจอกับเราสองคนแบบนี้ความสนุกสนานรออยู่นะครับ

อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมเรื่องแรกเดี๋ยวจะพาไปเรื่องของที่จอดรถกันเลย
ที่จอดรถก็มีปัญหานะหลายครั้งที่เราเคยอ่านข่าวลักษณะแยกที่จอดรถกันอันนี้ใช่ไหม
ไม่ได้แย่งที่จอดรถแต่จอดแบบนี้ใครเขาก็จอดต่อไม่ได้ล่ะครับ

นี่ว่าจอดได้สองคันแล้วนะ นี่ใจเสีย
เป็นชุดมาเป็นชุด จอดคล่อมมาครับ
ลักษณะคร่อมไม่ได้คร่อมด้านข้างปกติเคยเห็นคร่อมเส้นข้างอันนี้คร่อมเส้นหน้าค่ะ
คือมีสามค่อมเลยนะค่อมด้านข้าง แล้วก็ค่อมไปด้านหลังอีก
เรียกได้ว่าคอมคอมโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแล้วอย่างนี้ยังไงอะ จอดได้คันเดียวสิครับ
คันอื่นเขาจอดต่อไม่ได้อะครับข้างหลังจอดไม่ได้แล้วเพราะมันเหลือแค่ครึ่งเดียว
ส่วนข้างก็ต้องจอดแบบกระมิดกระเมียน เออแล้วข้างหน้าก็จอดไม่ได้ก็เหลือครึ่งคันเหมือนเดิมอะ
โอ้โหเอาเอาคือแม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าสุดทนจริงเพราะว่ามาเจอสภาพแบบนี้
ทุกวันนะเป็นบรรพรือมาจอดอย่างนี้ทุกวันนะ

เนี่ยครับเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช อย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่า

ย้ำแล้วนะอย่าโทรมาอีกสรุปยังโทรมาอีกไหม ก็ยังโทรมาอีกนะอะยังคือยังโทรยังโทรมาอีกค่ะและโทรมาต่อว่าเหมือนเดิมจะบีบคั้นให้คุณป้าเป็นลูกหนี้ให้ได้คลิปนี้ค่ะถูกแชร์ใน เฟซบุ๊ก วิสูตรโอดพิมพ์โพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์คลิปคลิปนี้นะคะเนี่ยข้อความเขียนแบบนี้เอาคลิปนี้มาเตือนภัยกลุ่มมิจฉาชีพที่โทรมาทวงหนี้ตามเบนั่นไง โอ้ อืม อร์มือถือต่างๆคลิปเสียงคล้ายๆกับที่เป็นข่าวตอนนี้แหละ หมายเลขที่โทรเข้ามาเอาอ่านเอาเอง ครับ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

ครับที่เป็นปลายสายคอยรับสายอย่างเช่นเรื่องนี้นะครับมีพ่อหนุ่ม
คนหนึ่งก็ต้องปะทะฝีปากกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
มาอีกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ ติดต่อจากบริษัทสินเชื่อไลท์มันนี่ค่ะ ไม่ทราบคุณพี่มีแฟนจะกู้เงินบ้างหรือเปล่าคะ จะกู้ไปทำไมอะครับ
บค่ะว่าต้องการจะกู้ไปทำอะไรแค่โทรมาสอบถาม ได้เบอร์มาจากศาลลงศพค่ะ พอดีวันนี้ไปเผาศพมาเห็นเบอร์โทร ติดอยู่ก็เลยโทรดูค่ะค่ะ ไม่ได้บอกว่าทำบุญค่ะ แล้วได้เบอร์มายังไงอะครับขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมไม่เคยไปทำบุญ ลงศพเลย
คุณตายแล้วนะคะคือคุณตายแล้วนะคะรู้ตัวหรือ
มันยังไงกันเนี่ย
โอ้โหแล้วคุยไปคุยมาสุดท้ายเนี่ยฮะ
บอกกับทางปลายสายไปว่านี่ฉันได้เบอร์มาจากฝาโรงศพนะ
เธอรู้หรือยังก็เธอตายแล้ว
งงเลยคือลักษณะนะครับเขาอัดเสียงนี้เอาไว้
คือเหมือนประมาณว่าตอนแรกนั่นแหละโทรมาก็เหมือนเดิมมุกเดิมเลย
ก็คือบอกปลายสายไปว่าคุณเป็นหนี้ต้องชดใช้ต้องชดใช้
อะไรลักษณะอย่างนี้ส่วนปลายสายเขารู้ทันไง
เขาก็เลยพูดกวนไปแบบนั้นแล้วก็อัดเสียงเอาไว้ด้วย
เพื่อเป็นหลักฐานครับคุณสุพัสราครับ
แล้วกดตามให้ออกมาเป็นเงินอะไรต่างกลายเป็นโอนเงินให้เขาเนี่ยแหละค่ะ
มันมาในรูปแบบการโทรมาหาเรานี่แหละนะคะ
ไปดูกันหน่อยนะครับพอคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลแล้วเนี่ย
คือผู้ที่เขาอัดคลิปเอาไว้แล้วก็มาโพสต์เอง
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์อีกเพียบเลย
โหพี่คะมีภาคสองต่อไหมคะอยากฟัง
ไม่มีแล้วค่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่อยากไม่อยากไปตอบโต้มากนะคะแก๊งนี้ไม่รับโทรศัพท์ง่ายที่สุดค่ะ
แต่ถ้ารับไปแล้วนะครับแล้วเขาโทรมาในลักษณะแบบนี้
ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงแล้วครับ วางสายไปเลยดีที่สุดนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ้าทีนี้เขาบอกว่าแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลย
ผู้หญิงคนนึงค่ะบอกว่าแม่ตะเคียนเข้าสิงฉัน
สิ่งที่แม่ตะเคียนต้องการค่ะก็คือการย้ายศาลให้ที
แล้วทำไมจะต้องย้ายศาลด้วยล่ะคะดูค่ะ

แล้วก็ได้นำสารหลังเก่ารวมถึงรูปปั้นต่างๆทิ้งลงแม่น้ำไง อ้าวแล้วทีนี้ต่อมาสองสัปดาห์ค่ะ

ให้เธอเป็นคนรำบวงสวง
ชาวบ้านก็แตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะ

โอ้โห คุณค่ะ

โอ้โหนี่เฮกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ

โอ้โหเอาเอาเป็นเรื่องความเชื่อนะ

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
เอ๊ะมันผิดหรือมันถูกอะไรยังไง

เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน

แต่ว่าสภาพมันไม่ได้ขนาดนี้หรอกที่ผมมาเปลี่ยนอะ แบบนี้ไง มันก็กลมกลืนกัน
ลูกนั้นก็กลมกลืนที่ฝาปิดอยู่อะ เจ้าของหมดเลยพี่ดูป่ะ
เนี่ยเจ้าของเขามีเนี่ยเขาเอาของเขาน่ะเขาฝากไว้เมื่อวานมาเอา
พี่จะให้ไปเปลี่ยนพี่แล้วคนอื่นมาเอาจะเอาที่ไหนให้เรา
พี่เปลี่ยนในถังสภาพเก่าเก่าไว้ผมผมจะเปลี่ยนที่ไหนก็เปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้ตามสภาพนี้หรอกพี่ถังผมมาเปลี่ยนไม่ได้สภาพนี้เลย
ใหม่ไปเปลี่ยนกับเก่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเขาเอาหรอก
ผมมาเปลี่ยนเปลี่ยนแต่เก่าเก่าไป ให้ใกล้เคียงแต่ถ้าจะเปลี่ยน
ไม่เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้เขียนให้ได้แค่ โอ้โหเอาจริงๆ
ถ้าจะฟังทั้งหมดแล้วก็ห้านาทีเต็มนะ เอาแต่ โอ้ยยาวไปยาวไป
เอาอย่างนี้ฟังความทั้งสองฝั่งแล้วกันนะครับไปสอบถามนายสัมพันธ์ภูวงอายุสามสิบสามปี
คนที่นำถังแก๊สไปเปลี่ยนนั่นแหละเขาบอกว่านำถังแก๊สใบเจ้าปัญหาเนี่ย
มาให้ดูเลยแล้วบอกว่าเขาไปเติมแก๊สที่ร้านนี้เป็นประจำต่อเนื่องมาสองปีแล้ว
ทางไอซ์เขาก็เปลี่ยนให้เป็นประจำนั่นแหละใช่แต่ครั้งเนี้ยเขาอ้างว่าเปลี่ยนถังแก๊สสภาพเก่าเก่ามาเนี่ย
เขารับไม่ได้ เออเขาบอกว่าอยากได้ถังใหม่เพราะทางเขานะ ไม่ได้สิมันเก่า
ทางฝั่งเขาเขาบอกว่าตอนไปเปลี่ยนก็เป็นสภาพที่ดีกว่านี้แต่จะเอาสภาพแบบเก่าอย่างนี้มาเปลี่ยนให้ผม
ผมไม่เอา เออเอาทีนี้นางสุชาดาคำกลิ่นเป็นเจ้าของร้านแก๊สไป ฟังเจ้าของร้านบ้าง อืม
เจ้าของร้านบอกว่าปกติเนี่ยจะหาถังในสภาพเดียวกันเปลี่ยนไปให้ แต่ว่าลูกค้ารายนี้มาช่วงที่สับถังสำรองเนี่ย
มันหมดทำให้ลูกค้าต้องฝากถังนี้ไว้ก่อนเพื่อรออัดแก๊ส
แต่ลูกค้าบอกว่าไม่มีใช้ร้านต้องรับผิดชอบถังที่เก่าด้วยก็ถกเถียงกันนะคะ
ถกเถียงกันแบบนี้แต่ไปลองฟังเสียงแม่ค้าดูหน่อยเนาะ ค่ะ
ตอนนี้คือถังเหล็กมันแพงไอ้ถังเก่าเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่มี
เรามีวันหนึ่งประมาณสิบถังแล้วเราก็เติมพยายามจะเติมทุกวัน
นี่เขามาเนี่ยถ้าสิบถังนั้นมันหมดแล้วเขาก็จำเป็นต้องฝากไว้
เราไม่มีใกล้เคียง ถ้าเราให้ไปในสภาพที่ไม่เคียงไม่ใกล้เคียงกับเขา เขาก็จะต้องมาต่อว่าเราแบบนี้ ก็บอกว่าทางทาง
เพราะมันถังเขามันเก่าแล้วทำไมเราไม่รับผิดชอบเรารับผิดชอบถังให้เขาไม่ได้เขาไปสภาพไหนเขามาสภาพไหนเรา
พยายามจะหาสภาพใกล้เคียงแต่สภาพเดียวกันมันหาไม่ได้อยู่แล้ว อะก็ให้ฟังความทั้งสองข้างแต่บอกแบบนี้เรื่องของถังเก่า
มันจะมีอายุการใช้งานบอกอยู่ ไม่ได้ใช้ได้ตลอดไปนะคุณนะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้เห็นบอกว่าหนุ่มคนนี้น้อยใจเมีย
น้อยใจเมียอย่างแรงนะคะน้อยใจเรื่องอะไรเดี๋ยวจะบอก
แต่หลังจากที่น้อยใจนู้นค่ะปีนขึ้นไปอยู่บนเสาสูงนู้นค่ะ
สองคนละบอล กลับบ้านพ่อ จะขับแล้ว พ่อกินข้าวยัง เขาเครียดเรื่องอะไร
มาอยู่กับเขากับลูกเด้อ
เคยังเขาโอเคยังลงมานะ แม่กลับบ้าน

ทำไมคิดแบบนี้ ก็ไม่อยู่บ้าน
โอ้โห โอ้โหพอลงมาก็โผล่กอดกันแบบนี้
ใช่แล้วเสานี่สูงมากนะคะเสาอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
พอายุยี่สิบเจ็ดปีโอ้โหเสาสูงสูงมากสูงตั้งแปดสิบเมตรอะค่ะ
และหลังจากนั้นไม่นานค่ะภรรยาชื่อคุณพรทิชามาพร้อมกับลูกชายอะสิบเอ็ดขวบอะ
รีบมาเลยนะแล้วเธอก็บอกว่าโอ๊ยคนที่อยู่บนเสาว่าสามีดิฉันเอง
เพราะอะไรถึงรู้เพราะตอนที่สามีขึ้นไปถ่ายเซลฟี่และส่งมาให้เธอค่ะ
โอ้โหก็ทำไปประชดเมียนั่นแหละอ้าวนอกจากภรรยาแล้วก็ลูกแล้วครับ
แล้วก็พ่อของนายปอเนี่ยก็มาในที่เกิดเหตุด้วยนะพยายามเกลี้ยกล่อมบอกลงมาเถอะลงมา
พ่อและภรรยาก็โทรศัพท์ขึ้นไปเลยนะบอกให้นายปอนเนี่ยคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะ
ลงมาเถอะใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมประมาณสามชั่วโมงอะ นายปอนจึงยอมปีนลงมา ค่ะ
เนี่ยโทรศัพท์คุยกันอย่างนี้ครับลงมาเถอะที่รัก
เออเอาดูประวัติสองคนนี้อะ ยอมลงมาสุดท้ายก็ต้องลงมาละสามชั่วโมง ยอมลงมาจนได้
เกลี้ยกล่อมกันนานนะคะเอาสองคนนี้ตอนแรกเขาอยู่ด้วยกันที่สระบุรีนะ
ทำงานด้วยกันแต่พอฝ่ายหญิงเนี่ยท้องก็ต้องมาอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่บุรีรำค่ะ
พอคลอดปุ๊บ ห้าเดือนผ่านไปห้าเดือนสามีต้องไปทำงานภรรยาอยู่บ้าน
แต่ทีนี้สองคนนี้ทะเลาะกันบ่อย อืม
เขา น้อยใจเรื่อยมาค่ะครั้งนี้เขาก็ไปมาหนีเขามาอยู่บ้านย่าบ่อยค่ะ
เขาหนีมาอยู่บ้านย่าบ่อยน้อยใจเมื่อไหร่ก็มาแต่ครั้งนี้เขามาแล้วเขามาทำแบบนี้เลย
ใหม่อย่างเงี้ยเหรอ เขาก็คิดว่าหนูมีใหม่ว่าเขาหนูไม่สนใจเขาค่ะ
ครับแล้วแล้วจริงจริงแล้วเป็นยังไงก็คือเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจ
ไม่ค่ะหนูอยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่อนอยู่บ้านค่ะซอยหมากทำงานซอยหมากค่ะ
เลี้ยงลูกด้วย อ่า นอกจากเรื่องหึงหวงแล้ว โอ้
ฝ่ายชายน้อยใจพันรยาว่าไม่ให้ขี่รถจักรยานยนต์
เออโอ้เรื่องน้อยใจภรรยาว้ายตะเถนมายังไงเนี่ยนี่ใครครับเนี่ย
ดิฉันหน้าตาดิฉันว่าหน้าคุ้นนะเหมือนในอะไรนะคอเล่าคอเล่าอะไรนั่นน่ะ อ๋อคอเล่าอ๋อนี่
สคอตคอเล่าใช่ไหมครับ อ๋อใช่สิ
คอเล่าที่ชอบอยู่หลังออฟฟิศโอ้โหเต็มเลย ช่วงหกโมงเย็นช่วงหกโมงเย็น
คนละคอเล่าแล้วเรื่องของเรื่องถ้าอยากจะมาร่วมเล่าข่าวกับเรานี่เลยครับ
ขอเล่าแบบนี้นะครับกับกิจกรรมที่เราเปิดให้คุณผู้ชมเนี่ย
สมัครเข้ามามาร่วมเล่าข่าวกับเรา
เปิดตั้งนานแล้วกับกิจกรรมนี้แล้วสมัครได้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะสุพัสรานะ
วันสุดท้ายนะคะสามสิบพฤศจิกายนค่ะสมัครเนี่ย
ยังไงล่ะคนที่อยากจะสมัครอายุยี่สิบปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศ
ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์เล่าข่าวสั้นหนึ่งนาทีค่ะ
อัพขึ้นยูทูปอัพขึ้นติ๊กต๊อกส่งลิงก์มาให้เรา
พี่พี่มีเรื่องเล่าหรือยังส่งแล้วใช่ไหมส่งแล้วใช่ไหม
หนึ่งนาทีอะอ่ารอรอ โอ้เอาเอาเอาเอา
เดี๋ยวได้เป็นคอเล่ากันนะนะพี่นะ

เอาคุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปให้ดูกันหน่อยเป็นนาทีระทึกครับคุณผู้ชม
ดูกันไป โอ้โห นี่นี่นี่นี่ดูดูสรุปแล้วหนูคนนี้เขาจะได้เจอกับอะไร ยังไงคะ
เอ้า บอกแบบนี้ละกันว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้อ่านข่าวเจอเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนแบบพ่น
วัคซีนโควิดสิบเก้านี่แหละ มาแบบใหม่เลยนะ
มาแบบใหม่ทีนี้มีกระแสว่าอยากใช้บ้าง
หมอยงค่ะคุณหมอเนี่ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนในประเทศไทย
แล้วบอกสั้นแบบนี้เลยมันไม่ค่อยเหมาะ
เพราะว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยยังใช้ไม่ได้
ก็ต้องรอให้เขาพัฒนาก่อนแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูความสนุกสนานกันกับความน่ารักของเด็กกันด้วย
ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

ไปเล่นเครื่องเล่นต่าง เด็กจะชอบนะเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยลองดู เด็กดีใจมากสนุก

คงจะอ้อนแม่นะแม่แม่อยากเล่นอยากเล่น เอออยากเล่นอยากเล่นอ๋อ เรือบัมเรือบัม

สิลูกเอาก็ซื้อตั๋วให้เรียบร้อย ได้เล่นแล้วโดดแล้วเว้ย ไปลูกไป ไม่ใช่ลูกเขาให้นั่งอยู่บนเรือแล้วไปชนกับคนอื่น

ไอ้หนู สวนน้ำอยู่ข้างลูก

แล้วพี่พนักงานก็จดจ้องจะจับดีไหมหรือไม่จับดีหรือยังไง
งานก็แบบเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว

เอางี้บอกสิว่าจะเล่นน้ำจะได้ไม่ต้องซื้อตัวสำหรับเล่นเรือ
ใช่แล้วก็จะต้องไปซื้อกางเกงว่ายน้ำอีก
เพราะชุดแบบนี้มันเปียกขึ้นรถกลับบ้านลำบากอีกนะ
เด็กพี่ก็ชอบเล่นน้ำอย่างนี้แหละสนุกนะโตมาก็ติดน้ำชอบเล่นน้ำ
แต่ว่าที่เล่นน้ำของคุณมันแคบลงนะ
มาดูเรื่องความสยองครับคุณผู้ชมฮะ
เด็กคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยสยองมากเลยพอไปดูอะไรอยู่ตรงกระจกนะ
โอ้ยไหนอะ โอ้ โอ้ยเอาดูนะดูนะ ควาย

อุ้ย เต่า มีไข่ด้วย อยู่ในช่วงวางไข่ค่ะ เต่าเหรอ แล้วมีอะไรอะ
วางไข่บนชายหาดดิฉันทึ่งมากเลยนะที่บริเวณหลังเนี่ย
เอากระทะมาทำให้ทึ่งไข่เนี่ยปล่อยลงตอนไหน เออเอาเอ้ย
ใช้วิธีปล่อยยังไงอะมือก็มือก็อยู่นะเท้าก็อยู่
ปล่อยลงยังไงอะ เออเอาอะไรหนีบ เอาก็เอาอะไรหนีบมันไหลมาไง
หน้าท้องหน้าท้องใช้หน้าท้องหนีบแล้วก็ค่อยปล่อยเออ
แม่อยากรู้จังเลยเบื้องหลังการถ่ายทำ คุณผู้ชมไปดูความแม่น
เรื่องของความแม่นเนี่ยนะของผู้ชายคนนี้ทำให้บ้านแตกมาแล้ว
ค่ะ โอ้โห
แม่นจนบ้านแตกแต่ถามหน่อย ไงล่ะ
ทำไมถึงบ้านแตกล่ะเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ยิงให้โดนใจเธออ่านี่นี่ดูพ่อบ้านใจกล้าท่านนี้
ยิงปืนแม่นแม่นแต่ไม่เห็นถูกใจภรรยาเลยครับ

ภาพมันอาจจะไวนะอาจจะดูการยิงนะยิงปังปังปังปังปังปัง

โดนแต่เมียกลางกระบานเลย
และโดนซ้ำหลายดอกด้วยนะ

หันมามองเลยตาขวางเลย เออผัวบอกโอ้
พอดีหลับตาข้างหนึ่งยิงเลยยิงพลาด

ติดตามด้วยรายการต่อไปกับข่าวเย็นไทยรัฐ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ